คราวนี้เป็นแยกวัดใจกระบะกับมอเตอร์ไซค์วัดใจ
แต่เหตุการณ์นี้มีคนตายค่ะ

โอ้ยอุ้มมาเลยอุ้มมาไว้ข้างทางก่อนเลย

คือจังหวะนี้มาแล้วกระบะมาแรง

เมียพี่เขากระเด็นไปตรงถนนใช่ไหม
สุดท้ายคือเมียพี่เขาเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงกลางแยกวัดใจเลยนี่ถนนอรุณประเสริฐค่ะ
อยู่หน้าที่พักสายตรวจจราจร
ที่อำเภอกเกษตรวิสัยของจังหวัดร้อยเอ็ด
มอเตอร์ไซค์ของพี่เขาเนี่ยมาทางบ้านหัวดงกำแพง
ที่เกษตรวิสัยมาบนถนนอรุณประเสริฐนี่แหละ
กระบะเนี่ยมาทางอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยที่มหาสารคามพอมาจุดตรงเนี้ยมอเตอร์ไซค์พี่เขาเลี้ยวขวาเข้าสามแยกไงแล้วกระบะมาถึงพอดีก็เลยชนไปเต็มๆเหตุการณ์นี้หลังจากถูกชนน่ะพี่เขาไปอุ้มเมียเขานะเมียเขาก็เดินไปไกลแล้วก็หมดสติแล้วพออุ้มมาเข้าข้างทางขอความ
ช่วยเหลือจากตำรวจที่อยู่ตรงนั้นทำ ซี พี อาร์ ช่วยชีวิตนำส่งโรงพยาบาลแต่เมียพี่
ชีวิตแล้วนะคะชาวบ้านบอกว่ารู้ไหมเนี่ย
นักข่าวไทยรัฐตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย

ไม่มีสัญญาณไฟ อยากให้หน่วยงานติดไฟจราจรหน่อยได้ไหม
เพื่อความปลอดภัยแล้วดูสภาพสิกระบะข้างหน้าค่ะข้างหน้าฝั่งขวาก็ฉีกเลย
มอเตอร์ไซค์นี่มาอยู่ท้ายกระบะแบบนี้ ครับ
แต่ระหว่างระหว่างรอเข้ามาติดไฟอาจจะต้องชะลอหน่อยนะ